ค้นตัวผู้ชายคนนึงเพราะว่ามีพิรุษน่าจะมียาเสพติดติดตัว
ครับค้นตัวแล้วเจอยาเสพติดตำรวจก็จะค้นตัวต่ออืม
เจอยาเสพติดตกใจแล้วหนึ่งแต่สิ่งที่ตกใจยิ่งกว่าก็คือตรงเอวของเขา

ตอนแรกแบบไม่ยอมเปิดไม่ยอมเปิด

นี่ใช่ไหม นี่เดี๋ยวลองดูนะเปิดแล้วจะเจออะไรนะคะ

คือยาบ้าที่พกติดตัวเนี่ยสิบเมตรครับ

นี่ค่ะตอนแรกเขาไม่ยอมให้เปิดเสื้อ

นึกว่ามียาเสพติดซุกซ่อนเอาไว้เพิ่ม
มันไม่ใช่มันคือชุดชั้นในของภรรยา
ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวลองดูนะคะ
นี่ค่ะ สีชมพูแบบนี้ค่ะตอนบ่ายสองนะคะตำรวจสภ.ด่านซ้ายค่ะ
ไปจับนะคะนี่คือท้ายหมู่บ้านทุ่งเทิงนะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายยุทธนาชัยสิง พาอายุ สี่สิบสอง ไปพาตัวไป
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนเดอร์เวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจบอกว่ามันมีพิรุษขอตรวจค้นเจอยาบ้าสิบเมตรอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องค้นเพิ่ม ล้วงไปที่เอวเอ๊ะมันแปลก
ไม่ยอมเปิดเสื้อให้ดูสักทีสุดท้ายเจอนะคะเจอเสื้อชั้นใน
กับกางเกงในภรรยาผูกอยู่ที่เอว แล้วก็ไปสอบปากคำต่อที่สภ.ด่านซ้ายค่ะ
ต้องหาบอกแบบนี้บอกว่ายาบ้ามีเอาไว้เสพไม่ได้มีเอาไว้ขาย
เมื่อคืนทะเลาะกับเมียเลยขโมยยกทรงกับกางเกงในเมียมาทำคุณสัย
ตายตายตายตาย พ่อหมอในหมู่บ้านบอกให้ทำแบบนี้ เมียจะได้กลับมาหลงรัก และครองรักกันไปนานๆ อ่า
แล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะเนี่ย เมียรู้คงแบบชุดชั้นในฉัน

ด้วยกันไหมอยู่ครับก็คือเอาไปทำศัยศาสตร์
มันขั้นตอนทำยังไง ก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
เขาบอกให้เอามา ที่ที่เราเห็นเนี่ย
เห็นเขาทำยังไง จุดทูบกับเทียนเฉยครับ
แล้วเสร็จแล้วจากนั้น ก็เอากลับไปไว้ที่บ้าน
เอาไปให้เมียใส่ แล้วถ้าเมียใส่แล้วเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ก็งัดเห็นเขาเคยทำผมก็ทำไป
ถามจริงจริงอะเอามาสำเร็จความไข้ด้วยไหม ไม่ครับ
ไม่เหรอเอามาดมมีอะไรไหม ไม่มีแค่เอามาเฉยๆแฟนผมก็
แล้ววิชาอาคมนี้ใครเป็นคนบอกมา

ทีนี้ค่ะนายยุทธนาชัยก็บอกว่า
ตำรวจมาจับซะก่อน แล้วเจอยาบ้าสิบเม็ดอยู่ที่ตัวอือหือ
ทีนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็แฟนก็คงจะไม่ได้กลับมาอยู่ด้วย

เพราะว่าทำเรื่องที่ผิดกฎหมายแบบนี้เนาะ